คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวมีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรายงานมาจาก

ติดตามรายงานได้จากคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียครับ

คุณศักดิ์สิทธิ์ครับคุณภาคภูมิครับ

ทางโค้ชเอกและน้องๆเยาวชน

จะยังคงไม่ได้ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ

ในยามที่ทุกข์ยากลำบากนะครับ

ไม่ทอดทิ้งกันนะครับที่ผมพูดแบบนี้
เพราะว่าตลอดเก้าวันสิบวันที่ผ่านมาเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ยังคงร่วมกันทำงานแข่งกับเวลา

คือการนำน้องๆออกมาจากตัวถ้ำ

ในช่วงเย็นที่ผ่านมาผมได้มีโอกาส

ความหวังสุดท้ายที่จะได้

พวกเขาได้มีการฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่
ที่สำคัญเขาฝากบอกผ่านทางไทยรัฐทีวีเดี๋ยวลองไปฟังเสียงความรู้สึกของพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆกันครับ
สบายใจแล้วครับ ก็ขอบคุณ ทุกหน่วยงาน ที่มาช่วยเหลือ ก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
เนเน่ดีใจแล้วครับ ค่ะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้ วันสิบวันนะคะ ป้าขอบคุณ ค่ะขอบคุณกำลังใจ
ครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าวันนี้น้องๆและโค้ชจะยังไม่ออกมาจากตัวถ้ำหลวงนะครับ
แต่ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหน่วยซิลนะครับ
ที่ให้ข้อมูลว่าการพาน้องๆออกจากถ้ำ
ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการปรับสภาพร่างกายของเด็ก
รวมทั้งมีการฝึกหายใจด้วยขวดอากาศและการดำใต้น้ำ
และถ้าตัวน้องๆมีความพร้อมนะครับก็จะใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนับจากนี้
โดยพี่เลี้ยงจะพาเด็กออกมาโดยใช้ถังอากาศหายใจหนึ่งถังต่อสายสองสาย
สำหรับพี่เลี้ยงนักดำน้ำและสายของเด็กนะครับ
ส่วนระยะทางการดำน้ำที่ต้องดำมากที่สุดและไกลที่สุดคือระยะทางที่ สองร้อย เมตร
แต่การดำน้ำก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาล่าสุดนะครับว่า
เพราะทางเจ้าหน้าที่นั้นได้รับการสนับสนุนมากลับเป็นไซส์ที่น้องๆไม่สามารถใส่ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและอย่างที่ผมได้บอกนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงมีการทำงานแข่งกับเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
และปัจจัยที่สำคัญของการพาน้องๆออกมายังคงมีปัจจัยหลักๆอยู่สองปัจจัยนะครับคือเรื่องของการฝึกให้น้องๆสามารถดำน้ำได้
และถ้าน้องๆดำน้ำได้เมื่อไหร่นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยซีลก็พร้อมที่จะพาน้องๆออกจากถ้ำทันทีและปัจจัยที่สองครับคือเรื่องของสภาพอากาศซึ่งปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญครับเพราะว่าถ้าหากมีฝนตกลงมาเนี่ยแน่นอนว่าน้ำในระดับในระดับของถ้ำเนี่ยจะมีการเพิ่มปริมาณสูงขึ้นและถ้ามีความสูงขึ้นเนี่ยความเสี่ยงความ

การลื่นในระหว่างที่นำตัวส่งมาขึ้นรถเพื่อไปรักษา และนี่ ที่หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนขณะนี้ณัฐพงศ์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ครับขอบคุณ